คือบริบทความเป็นสังคมไทยบางอย่างที่เป็นข้อเรียกร้อง
ที่ต้องการการถกเถียงอย่างอารยะเนี่ยมันไม่เอื้ออย่างน้อยก็อะณช่วงเนี้ย
มันไม่เอื้อค่ะ เพราะเราไม่เปิดโอกาส ที่จะเรียนรู้ที่จะอยู่กันอย่างแบบ
ถกกันอย่างอารยะ ทุกครั้งว่าจะมีการถกกันอย่างอารยะ
ก็จะมีการอ้างเหตุผลว่าถ้าปล่อยให้เป็นตรงนั้นเนี่ย
มันจะเกิดการลุกลามบานปลายขึ้นมาทั้งทั้งที่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะฮะ
รัฐโดยเฉพาะยิ่งรัฐไทยในปัจจุบันซึ่งควบคุมอำนาจค่อนข้างจะเบ็ดเสร็จ
เนี่ยมีความสามารถสูงมากครับในการที่จะระงับยับยั้ง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่นะฮะขึ้นมาแล้วก็ต้องการที่จะใช้ความรุนแรง
สามารถจะทำได้ ชวนเข้ามาคุยสิแต่ไม่เคยเลยไง
ไม่เคยรัฐจะเป็นเจ้าภาพได้ไหมถ้าอย่างนั้น
เป็นเจ้าภาพเลยให้แต่ละฝ่ายมาคุยกัน
แทนที่จะออกสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วไม่ให้ใครมาพูด
เป็นไปได้ไหมล่ะถ้าคิดว่าอยากจะเป็นสังคมอารยะ
รัฐเป็นเจ้าภาพทำตัวให้เป็นกลางจริงๆ
แล้วดึงให้แต่ละฝ่ายขึ้นมาพูดบนข้อเท็จจริงด้วยเหตุด้วยผล
แล้วนี่มีผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นตัวตั้ง
เอาอย่างนั้นดิผมคิดว่าอันนั้นแหละน่าจะเป็นทางออก

ก็ที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยมาโดยตลอด
อย่างสมมติว่ากลุ่มนักเรียนน้องนักเรียนเนี่ย
รัฐมนตรีศึกษาถึงขนาดเดินฝ่า
มวลชนไปเราไปนั่งคุยกับนักศึกษาเนี่ยนะครับ

นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันมันมันก็ผมว่ามันทำความเข้าใจกันได้
แต่ว่าบางอย่างบริบทบางอย่างมันต้องขอไว้ฮะ

ผมเข้าใจไงว่าบางเรื่องเนี่ยมันพูดจาคุยกันได้
แต่บางเรื่องเนี่ยคนส่วนใหญ่ของประเทศมันมันพูดจากันไม่ได้ไง

แล้วคนที่อยู่เบื้องหลังการชุมนุมอะไรต่าง

พรรคคุณธนาธรคุณปิยบุตรหรือใครก็ตามที่ก็ออกมาไม่เป็นไร
ก็เราเห็นอยู่แล้วว่าว่าท่านอยู่ตรงไหนถูกไหมครับ
คือจริงต้องให้อาจารย์อนุสรณ์ขอขอโฆษณาก่อนนิดเดียวค่ะ